ต่อกันที่คู่นี้กันบ้างไม่รู้ว่าจะมีแฟชั่นรับลมหนาวอะไรหรือเปล่า

แดนกิมจิกิมเจอด้วยกันใช่ไหมคะ
ไปพักผ่อนไกลถึงแดนกิมจิด้วยกันนั่นเอง

ออกสื่อแบบไม่ยั้งเลยทีเดียวค่ะ
อย่างที่บอกไปค่ะแม้ว่าคู่นี้นะคะ
คู่ของดีเจพุทธและนางเอกคู่จิ้นจุ๋ยวรัฐยา
จะได้รับฉายาคู่จิ้นฟินไม่ลง

เขาก็มีความสุขกัน เขาก็น่ารักไง
ดูเหมือนทั้งคู่นะคะก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรกับฉายานี้สักเท่าไหร่ค่ะ
ยิ่งมีกระแสมากเท่าไหร่ทั้งคู่ก็ปล่อยภาพไปเลย
ก็ปล่อยให้ดูไปเลยว่าเป็นภาพคู่ไปไหนมาไหนด้วยกัน
เป็นไงล่ะทนไม่ได้ทนไม่ได้ก็ต้องดูอยู่ดี
ก็ไปสัมผัสอากาศหนาวที่ประเทศเกาหลีใต้ค่ะ
แถมยังขยันอวดรูปโชว์คู่รูปคู่โชว์หวานผ่านอินสตราแกรมด้วย

ซึ่งล่าสุดนะคะจุ๋ยก็ออกตัวว่าทริปนี้เนี่ย
ไม่ใช่ทริปสวีทอย่างที่ใครหลายคนคิด

เป็นการยกแก๊งไปกันหลายคน
เรื่องความสัมพันธ์เนี่ยเจ้าตัวก็ยอมรับว่าตอนนี้ก็

ส่วนสถานะความสัมพันธ์เนี่ยกับดีเจพุทธ
สาวจุ๋ยก็ยังคงสงวนท่าทีเพราะว่าอยากให้ไปถามจากปากฝ่ายชายกันเองดีกว่าจ้า
ไม่เราไปเราไปกันเป็นหมู่คณะอะไรอย่างนี้เราก็ต้องมีลูกหมู่บ้างอะไรอย่างนี้
ส่วนรูปคู่ก็อาจจะแบบว่าสำหรับแฟนคลับบ้านคู่อะไรอย่างนี้
ล่าสุดพี่พุฒก็รับสถานะว่าคนที่ใช่บอกว่าพี่จุ๋ยคือคนที่ใช่
ตามที่พุทธบอกเลยค่ะว่าจุ๋ยก็ไม่แน่ใจว่าพุทธให้สัมภาษณ์อะไรไว้บ้างนะคะ
แต่ว่าทุกวันนี้ก็ต้องบอกว่าแฮปปี้ดีมีความสุขดีค่ะ
ได้เจอคนที่คุยภาษาเดียวกันทัศนคติเดียวกันพูดกันรู้เรื่องในทุกเรื่อง

ก็เป็นคนที่เราอยู่ด้วยแล้วก็มีความสุขที่สุดนะคะ
จุ๋ยก็ไม่ได้คุยกับใครก็คุยอยู่คนเดียวค่ะ

ถ้าเขาว่าใช่เราก็ว่าใช่ ถ้าเขาว่ายังไงเราก็ว่าอย่างนั้น